สวัสดีครับหลังจากที่เข้าสู่ฤดูหนาวมาเนี่ยนะครับ

แต่ทีนี้หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ
แผลมารอบนี้คนกรุงจะได้รับอากาศหนาวลมเย็นกับเขาบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ความเย็นที่ค่อยมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นผลพวงจากบริเวณความกดอากาศสูงนะครับที่ถูกพายุหนึ่งลูกนะครับ
ค่อยดึงเอาลมหนาวดึงเอาอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนมา
จะค่อยแผลลงมาแล้วก็ค่อยเข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
พรุ่งนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะถึงบริเวณตอนกลางแล้วนะครับ
ก็จะทำให้ฝนฟ้าขนองที่เจอกันวันหยุดที่ผ่านมาค่อยหายไป
เช่นเดียวกับฝนเหนือนะครับก็จะค่อยถูกดูดกลืนหายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนี้ท้องฟ้าจะเริ่มโป่งโล่งนะครับตอนบนจนถึงตอนกลาง
แดดตอนกลางวันจะค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษ
แน่นอนครับถ้าหากบริเวณทางตอนบนฝนตก
บริเวณทางตอนบนอากาศหนาวเย็นตอนล่างฝนก็จะตกเยอะด้วย
การว่าลมหนาวจะลงมาแรงสุดในช่วงวันฮาโลวีนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นวันที่มีอากาศเย็นสบายที่สุดในเดือนนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์เป็นยังไงกันบ้าง
เหนือจากการตรวจสอบก็พบว่าอากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ฝนก็มีอยู่บ้างนะครับร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับอากาศก็จะเย็นลงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนใหญ่อยู่บริเวณตอนกลางของภาค
ของพื้นที่ครับคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนเยอะทีเดียวร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
ฝั่งอันดามันครับหลังจากนี้ฝนจะค่อยลดลงแล้วนะครับ
ฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
บางแห่งที่มีฝนตกหนักอาจจะทำให้คลื่นสูงประมาณสองเมตร
ออกเดินเรือท่องเที่ยวในระยะนี้ก็ยังคงต้องระวังกันอยู่นะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครครับฝนจะลดลงนะครับ
เหลือแค่ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันนะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ